เรื่องนี้กันหน่อยดีกว่าค่ะเรื่องเฉามาอีกแล้วค่ะ
ใส่สบงเหน็บยกทรงอุ้ย อุ้ย
แล้วมีการจะล่าแต้มด้วยนะล่าแต้มอะไรอะ
ล่าแต้มพระในวัดคุณผู้ชมตายแล้ว
นี่ถูกแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลต้องตรวจสอบโดยด่วนนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วมันก็กลายมาเป็นดราม่าไงพอเห็นภาพแบบนี้นะคะ
เพจอีซ้อขยี้ข่าวสองเนี่ยเอาภาพภาพแบบนี้มา
เอ๊ะเหมือนแต่งตัวเหมือนพระแต่ทำไมเอาเหมือนกับเอายกทรงอะ
ทาบตรงอกแบบนี้เขียนข้อความเอาไว้นะ
บอกว่าแต่งหญิงออกรับงานขายบริการล่าผู้ชายโอ้โห
กวาดเรียบซัดบวบกับพระเนรยกวัดพฤติกรรมที่เจ้าอาวาส
วัดดังต่างรู้แต่กลับนิ่งเฉยทั้งที่ชาวบ้านร้องเรียน
นักข่าวของเรานะลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่วัดนี้หน่อย
วัดนี้ อยู่ที่ถนนกลางเมืองเลยเขตเทศบาลนครขอนแก่น
ไปเจอชาวบ้านเขาก็มาทำบุญที่วัดกันตามปกติเลยนะคะ
แต่ไม่เจอพระไม่เจอสามเณรอยู่ในวัด
แล้วข้อมูลที่บอกว่าสามเณรรูปเอ่อรูปนี้เนี่ย
เรียนอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งอยู่ติดกับวัดนั่นแหละ
พอไปตรวจสอบดูก็ไม่เจอทั้งพระสงฆ์ไม่เจอสามเณร
ไม่เจอบุคลากรของโรงเรียนด้วยนักข่าวของเราก็เลยไปถามชาวบ้าน
ที่เขาอยู่รอบวัดแหละชาวบ้านสายหัวบอกไม่เห็นมีใครรู้จัก
เห็นมีใครเคยเห็นเลยสามเณรคนนี้ที่ตกเป็นข่าว
เอาแต่พอมันมาเป็นประเด็นแล้วเนี่ยแล้วก็กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์
เดี๋ยวหลังจากนี้คงจะต้องให้ทางสำนักพุทธตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยนะคะ